นี้นะคะมาเพิ่มความอารมณ์ดีให้กับคุณผู้ชมดีกว่า

ล่าสุดนี่ปล่อยเพลงออกมาแล้วนะ
ชื่อเพลงเด็ดดวงชื่อเพลงว่า
เลือกวงเล็บวัคซีนได้ไหม
เลือกได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังค่ะ
หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องถามอีกทีนึงว่าทำไมถึงเป็นเพลงนี้นะคะ

เดี๋ยวไปหาฟังกันได้แบบเต็มเพลงก็ในอินสตาแกรมนะของคุณปราโมทนี่แหละนะ
คุณโอ๊ตค่ะเขาบอกไว้ด้วยนะว่าช่วงนี้ไม่มีงานคอนเสิร์ตแต่อยากมาเล่นดนตรีให้แฟนได้ฟังกัน
ก็มาพร้อมนี่แหละแล้วก็เขียนแคปชั่นเลยนะคะบอกชื่อเพลงไว้ด้วยว่า
เลือกวงเล็บวัคซีนได้ไหมเออเป็นการนำเพลงแบบธนอมคุ้นเนาะ
เลือกได้ไหมของสามสาวเออซาซ่านั่นเองมาแปลงเนื้อใหม่ซะหน่อยนะคะ
เรียกว่านานมาทีแต่มาแล้วโอ้โหก็มาพร้อมอารมณ์ขันละกัน
บอกไว้ก่อนนะจ๊ะบอกไว้ก่อนว่าอย่าดราม่าเออเออนะคุณผู้ชมนะ
ก็อย่าดราม่าแล้วกันนะคะก็ขำๆแล้วกันเขาแค่เกิดคำถามเฉยๆว่าเลือกได้ไหมแค่นั้น
เขาอาจจะอยากร้องเพลงให้พวกเราฟังเฉยก็ได้